วันนี้ครับวันเด็กแห่งชาติแต่ว่าคู่มวยของเราเปิดหัวมาคู่แรกไม่ใช่มวยเด็กนะครับ
เป็นมวยผู้ใหญ่แต่เขาว่ากันว่าจะมาเตะโชว์เด็กนะครับ

ติดตามวิทยา ฝ่ายแดงจอมเข่า
ขุนศึกโรมัน ล็อกจับเข็น เน้นแทงตี เขาคือเริงสิทธินิวัฒน์ ปะทะกับฝ่ายน้ำเงิน หมัดฝังพิษเมืองอุดร เปิดหน้าแรก ลุยไม่มีถอย เขาคือบอดี้โกลฟชอห้าพยัคฆ์ ครับมวยคู่แรกของเราวันนี้นะครับ

ยกที่สี่ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

มุมแดงเริงนี่เด็กอำนาจเจริญใช่ไหม
เริงบึงการครับ เอาบึงการนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวนี่ซ้อมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ครับ

ก็ยอมซ้อมอยู่กับเฮียกกบางบอนเลยครับ

วันนี้โอเล่บวชแต่ที่จริงไม่ใช่นะ

วันนี้เฮียก๊กก็นำทีมมาเองเลยนะครับ

ครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กับทีมงานชห้า

ครับก็เปลี่ยนเป็นบอดี้โกฟเลยครับ
แล้วก็มาไทยรัฐสองครั้งนะครับบอดี้โกฟ

ครับเดี๋ยวดูครับวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ
สองคนนี้ประเภทจังหวะฝีมือดีทั้งคู่นะพี่ชัยนะ

แต่มุมแดงนี้จับตาดูแข้งให้ดีนะครับ
ส่วนเหลี่ยมเข่าวงในน้ำเงินนี่เหลือหลายว่าอย่างนั้น
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ

อ่ากรรมการอาวุธสุขมีนะครับ
ก็เป็นอาจารย์สอนพละอยู่ที่โรงเรียนวัดโพจังหวัดอยุธยานะครับ

มุมแดงก็มีเฮียกกบางบอลเลยครับ

ต้นจับตาเพลงแข้งเขาให้ดีครับ

หรือว่าพี่เอียดพัทลุงครับ

เดี๋ยวดูครับวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ

ติดตามต่อกับพี่ปะแล้วก็พี่บุ๋มครับ
ให้กำลังใจพี่น้องชาวปากใต้ทุกท่านด้วยนะครับ

หลายจังหวัดตอนนี้กำลังเร่งฟื้นตัวอยู่
ไปบนเวทีครับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัย

เปลี่ยนชื่อมาทั้งคู่
น้ำเงินนี่มาไทยรัฐไฟล์นี่เป็นไฟล์ที่สาม

ก็เรียกว่ามวยคู่นี้นี่
ทั้งสองฝ่ายนี่อยู่ในความเชื่อถือของแฟนมวยครับ
ฝ่ายแดงจะมีก๊กต่อหมูหวานนี่
สิทธิวัฒน์ไอ้เจ้าเริงนะ
โอ้โหเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยอยู่แล้วนะ อืม
การทำมวยมาไม่ถึงปีโอ้โหดังระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับ

มาดูเกมในยกแรกครับคุณผู้ชม

ประเภทพวกจังหวะฝีมือลีลานอกใน

แพ้ชนะต้องไปวัดกันที่ปลายแล้วครับคุณผู้ชม
น้ำเงินอาจจะมีในปลาย

ใครยุบใครเหี่ยวเสร็จทันทีครับ
การฟิตซ้อมเนื้อนมไข่ขาดไม่ได้
แม่ที่มุมน้ำเงินนี่มีวังจันทร์น้อยมาด้วยนะ
อ้าวตอนนี้เขาอยู่ทีมชห้าพยัคฆ์ วังหยอดน้อยสอพลัง
ชัยหรือว่าสศิรดา นั่นแหละทีมของชห้าพยัคฆ์เสียชายเสียหลวงเสียเอียดเสียสิทธิ์โอ้โหหลายเสียรวมรวมกันอยู่ที่ที่มุมนะ

ซ้ายแล้วตามด้วยหมัดขวาหน้าหงายหน้าแหงนหน้าสะบัดไปเลยนะครับ บริโก แม่
ลูกศิษย์วังจันทร์นี่มันต้อง มันต้องขวาคมๆนะหมัดนี่หมัดวังจันทร์นี่คมมาก
หมัดสามสิบสามวิในในอดีตนี่แฟนๆที่ติดตามวันทรงชัยคงจำกันได้

ไอ้หมัดสามสิบสามวิน็อกเร็วน็อกไวว่าอย่างนั้นเถอะ

มาแข้งขวาตัดล่าง
การหล่นไม่ได้นะครับบอดี้โกฟน้ำเงิน หล่นนี่ ถ้าหล่นมานี่หล่นตามเลย
แข้งขวาสวยงาม นี่แหละมวยเวลาถ้ากินดีอยู่ดีซ้อมดีการออกอาวุธมันจะเห็นว่าแน่นเนียนน่ารัก

ต้นแดงน่ากลัวใช้ได้เลย
ต้นน่าจะไปก่อนด้วย เนี่ยผมมันต้องแบบนี้นักมวยนะ
เรียนเลยตัดผมเข้าร้านตัดผมช่างขอเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเล่นเบอร์สามก็ไม่ได้เบอร์สี่ก็ไม่เบอร์สองยังไม่ได้เลย
เอาเบอร์หนึ่งไปเลยดีกว่า สกินเฮด นี่ นี่คือนโยบายของโปรโมเตอร์ทรงชัย
ดูธรรมะทแมงดีนะ ฮะ แข้งซ้ายหน้า
มือดูจะจัดจ้านกว่านะฝ่ายแดงนะ
บอดี้โก๊ปขยับเข้ามานี่แข้งซ้ายดีดเลย
แค่งซ้ายดีนี่แก้ยากด้วยตีนหน้า
นี่แค่ผ่านไปแค่นาทีเศษนะ
คือมวยคู่นี้ก่อนการชกเกจิอาจารย์หลายสำนักนะ
บอกว่าฝ่ายน้ำเงินนี่ได้เปรียบ เจ้าบริโกบ เหรอ

ตรงนั้นต้องรอลุ้นป้ายสิ

อาวุธสุขมีช่วงท้ายยกที่หนึ่งแล้ว

นี่เริงหัวแข้งขวาสูงครับ
มวยเครื่องเริ่มติดแล้วก็ยกแรกครับ

ครับ พบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไปเบอร์ดีครับยกที่สองยกแรกเห็นเหลี่ยม

เริงสิทธิวัฒน์กางเกงสีแดง
ต้องดูน้ำเงินด้วยยกแรกนี่โดนหมัด

แล้วจบด้วยแข้งขวาแข้งงามของกางเกงสีแดง
เริงสิทธิวัฒน์ครับเกมแบบนี้นี่
ไม่ทำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านผิดหวังแน่นอนครับ
มัดขวานี่จิ้มแล้วตามด้วยแข้งขวา
ตัดล่างเดินเปิดเกมครับไอ้เจ้าเริง

เตะซ้ายเตะขวาแล้วจบด้วยหมัดด้วย

มาดูเกมของฝ่ายแดงแล้ววันนี้เดินด้วยความมั่นใจ

มีฮุกซ้ายแล้วตามด้วยหมัดขวานี่

ถ้ากาดหล่นนี่ตัวนี่หล่นตามเลยนะ

รุ่นใหญ่ร้อยยี่สิบเก้าปอนด์

เปหมอรอทำงานอีกคู่นึง
ดูจังหวะเอ้าเข้ามาไล่แขน
ดูพลิกเหลี่ยมตีไม่ได้ยังตีกันไม่ได้

สวนด้วยแข้งซ้ายยังติดบังนิดนึง

ไม่ใช่มีแข้งอย่างเดียวนะหมัดขวามาทำลายจังหวะลูกนี้สวยงามครับลูกถีบถีบแบบนี้ถีบมีความหมายเลยนะ ถีบเอาจุก แม่แดงนี่ขยับเข้า
ต่อยลำตัวนี่ถ้าไม่มั่นใจจริงๆไม่กล้าต่อยแบบนี้แหละครับ โอ้โ ห เขาเรียกว่ากินดีอยู่ดี ซ้อมดี เล่นของหนักของแรงทั้งสิ้นนี่ขยับเดิน อ่า เอา ระบบการ หายใจไม่ดีนี่จุก เลยนะลูกน้ำเงิน เนี่ย

ไล่แขนไล่แขน ตีได้ไม่ได้ยัง ยังแกร่งทั้งคู่ยังตีกันลำบากครับคุณผู้ชม ศอกมีไหม ยังยัง
ยกต้นๆอยู่ข้อยังแข็งอยู่ยังกดไม่ลงอะ ขยับเปิดแบบนี้โอ้อันตรายเลยบอดี้โกฟแก้ยังไง อ้าวผ่านไปหนึ่งนาทีครึ่งถีบทำลายจังหวะลูกฮุกซ้ายแล้วตามด้วยหมัดขวาลำตัวเจอแข้งซ้ายโต้คืน
ยังดีนะครับบอดี้โกงนี่มีน้ำเงินเออยังมีตีนซ้ายออกมาสกัดนะ
เดินเพลินนี่ถ้าขวาแดงหล่นมาซ้ายขึ้นได้เหมือนกันนะ
อันตรายหมัดแล้ววันนี้เป็นฝ่ายตั้งรับนะบริโกฟ
ค้ำยันแล้วแทงเอาเจอหมัดนี้เจอแข้งนี้
เป็นอาการน่าเป็นห่วงนะครับบอดี้โกฟ
จากทีมชห้าพยักษ์ขวาตีดันไล่แขนไล่ไล่อยู่ในตลอดแขนนะนะ
เนี่ยแล้วกดสวยด้วยแล้วเสียบเข่าแบบนี้จังหวะมีศอกขึ้นบนด้วย
อันตรายเลยนะครับกระพริบตานิดเดียวหล่นเลยแตกเลย แม่มวย
ออกมาแต่ละนัดแต่ละไฟต์นี่มันพัฒนาขึ้นเยอะนะไอ้เจ้าเริงนี่นะ
คมใช้ได้เลยดูดิ ก้มลงไปตัดลำตัวอย่างนี้
แล้วขึ้นบนมีหันล่างอีก แล้วไม่เต้นไม่รอด้วยนะ
ไม่มีคำว่าแทร่จ้องแทงด้วยซ้ายไม่ยาวๆเลยนะ

โอ้อย่างนี้แน่นอนมันเข้าตาโปรโมเตอร์ทรงชัยนะว่าอย่างนั้นเถอะ นี่

บอดี้โกฟนี่หาเหลี่ยม จังหวะ กดแล้วเด้งตีเพราะว่ายัง
นักมวยทุกคนก่อนจะชกเนี่ยโปรโมเตอร์ทรงชัยต้องมีการไปอบรมกันตลอดทุกคนนะ

ครับคือโปรโมเตอร์ทรงชัย ขยับเดิน อ้าวปลายยกใกล้จบใกล้หมดยกแข้งขวาเตะติดหมดยกที่สอง ครับมวยคู่แรกเราผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง

ต่อยลำตัวเข้าไปครับบอดี้โกฟหัวแข้งซ้ายคืนนะครับ
โอ้โหต่อยเข้าไปเต็มกกหูเลยครับ

แกชอบออกตัวล้อฟรี
เดี๋ยวดูครับว่ากลางน้ำจะเป็นอย่างไรครับ

มีศอกมีหมัดเสริมครับ

หยัดอาวุธอยู่นะครับ เดี๋ยวดูครับยกสามน่าจะฉายแล้วครับ ท่านผู้ชมสองยกนี่เห็นอาวุธชัดเจนแล้วนะครับเริง
นิวัฒน์แดงนี่หมัดเท้าเข่านี่ครบเลยนะครับรวมถึงศอกด้วยเดี๋ยวดูยกสามนะครับสองยกเครื่องร้อนช้าไปนิดหนึ่ง
บอดี้โกฟชห้าพยักษ์ยกนี้ถ้าการหล่นนี่ต้องระวังหมัดของเริงด้วยนะครับ
เข้าหาด้วยความมั่นใจกลับประกบในแล้วน้ำเงิน ทีมงานสั่ง
จ้องไม่ได้ต้องแซ่บูแล้วตอนนี้ต้องเปลี่ยนเกมแต่ว่าเจ้าเริงนี่ต่อยแบบรื่นเริงเพลินกับเกมการชกเห็นไหม
เริงชัยประมาณนั้นนะ เอาละครับเปิดเกม นี่ไอ้เจ้าบริโกบ

เอาตีนซ้ายมาช่วยเลยนะครับน้ำเงิน

เข่ากับศอกแล้วมันของคู่กันนะ

ยัดเหมือนกันมียัดไส้มียัดไส้

รอไม่ได้นะครับน้ำเงินบอดี้โกฟ
มันต้องเสี่ยงในวัดในแล้วล็อกได้แล้วกดแขน

กดไล่แขนอยู่แหมเหมือนวัวกระทิงเลย
อย่างนี้เขาเรียกว่าวัดกันที่ความแข็งแกร่ง
ใครยุบใครเหี่ยวเด้งด้วยเข่าขวาครับ

มวยเข่ายังแกร่งทั้งคู่ต้นยังตีกันลำบาก

ยังช้าไปจังหวะหนึ่งแล้วน้ำเงินมาแล้ว

คืนไหม คืน
ยายามเน้นที่วงในแล้วบริโกฟ
จากทีมชห้าพยักษ์เด้งด้วยเข่าขวา
โต้มาโต้ด้วยเข่าขวาเช่นเดียวกันนะเจ้าเริง
เข้มข้นสนุกสนานกับมวยคู่แรกยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
อยู่ที่เข่าในแล้วครับเริงสิทธิวัฒน์แดง
หมัดเท้าศอกนี่ใช้ได้เลยนะครับอันนี้อยู่ที่ที่ใน
ในน้ำเงินนี่เหลือช่องเดียวเลยครับในอย่างเดียวโอ้โห
แข้งขวาเม็ดนี้สะอึกสะอื้นเหมือนกันนะครับพยายามลุ้นใน
เร่งมากลุดไม่ลุดลุดตีด้วยเข่าเบาๆกรรมการว่ากันใหม่กลางเวทีขยับเดิน
ไม่หนีไม่หนีเจ้าเริงไม่หนีเดินเดินแทงบริโกบ
บริกบไล่เลิงพลิกเหลี่ยมขยับล็อกแล้วแข้งซ้ายเตะ
ต้องในล้วนแล้วนะครับบอดี้โค้กน้ำเงิน
เหลี่ยมสุดท้ายจะเป็นของใครเหลี่ยมสุดท้ายนี่สำคัญ
มวยไทยสมัยใหม่ ทำมาตั้งเยอะดูที่เหลี่ยมสุดท้ายด้วยนะครับ
เข้าตาหรือเปล่า เปิดเกมวางแข้งขวาติดบังซ้ายคืนมา

มวยอย่างนี้ถือว่าวัดกันที่การฟิตซ้อมนะ

ใครยุบใครเหี่ยวปากเขียวนิดเดียวแพ้ทันทีครับคุณผู้ชม
ล็อกได้แล้วตีได้หรือเปล่าครับน้ำเงินบอดี้โกฟ

ครับมวยคู่แรกนี่ผ่านมาครับสามยกนี่ภาพช้ายกที่สาม
ทางด้านฝ่ายน้ำเงินบริโกฟนี่หวดแข้งซ้ายครับ
เริงคืนขวากลับครับต่อยหมัดตามเต็มหน้าเลย

เครื่องเริ่มติดแล้วนะครับบอลลิโกฟครับ

พี่ปะเคยกล่าวเอาไว้นะครับไม่เชื่อถามพี่บุ๋มดูครับ
ไปบนเวทีครับยกที่สี่
ช้าเห็นจะไม่ดีแล้วนะครับน้ำเงิน
มันต้องติดติดในอย่างเดียวได้ลูกเดียวทรงเดียวเลยนะครับ

แต่ตอนนี้ยังเกาะไม่ได้ยังคิดไม่ได้

เกาะติดไม่ห่างไม่จากไม่ไปไหน

น้ำเงินครับในอย่างเดียวล้วน

เหลี่ยมนอกกระตุกหักแทงแหลม
เอาหลวงพ่อยันยันค้ำยันแทงยันตีไปเรื่อยครับไอ้เจ้าเริง

คณะมวยมาตรฐานความเชื่อถือสูงทั้งคู่
เปิดเกมนะครับนิ่งรอไม่ได้

เจอติดเด้งด้วยเข่าขวาบริโกบ

พยายามค้ำแล้วยัดไส้ไปเลยครับไอ้เจ้าเริง
อย่ายุบนะเหี่ยวนิดเดียวแพ้ทันที

พูดยกนี้ ยกนี้เหี่ยวนิดเดียวไปเลย

โก่งแล้วแทงแหลมได้ไหมแม่
หน้ามวยแบบนี้มันต้องแทงซ้ายแล้วน้ำเงิน มา
ปีกับหนึ่งเดือนกับมวยทีวีที่ตรงนี้
โอ้ยเรตติ้งนี่สูงมาก

ใครๆก็รอดูรอชมกับศึก

ช่วงยกสี่กลางยกแล้ว

ครับมวยคู่แรกเราผ่านมาครับสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ครับ
โอ้ทางด้านเริงนี่เสียบเข่าเข้าลำตัว บอดี้โกฟมาพยายามดิ้นนะครับ
ปั้มตี แรกครับ นี่โอ้โหแต่หัวเลิงหวดแข้งซ้าย
บอดี้โกฟโดนเข้าไปลำตัวเต็มๆเลยครับ
ทางด้านบริโกฟนี่พยายามต้นยกนี่เร่งเครื่องมาแล้วครับ
แต่ปลายยกนี่ถ้าจบไม่สวย เออเหมือนจะมาจะมานะพี่ชัยนะ
แม่โดนเทกระจาดถ้าจบไม่สวยเลยครับช็อตสุดท้าย
เอาภูพัฒน์ชห้าพยัคฆ์สั่งลุยแล้วยกสุดท้ายครับ อะ
ยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้าย เหลืออะไรบ้างอะตอนนี้
หมัดกับศอกแล้วเข่านี้ก็ต้องตัดทิ้งแล้ว
มันไม่มีมันไม่มีลูกหยุดก่อนมันไม่มีลูกนำ เหลือนี่นะ
คือหมัดที่จะช่วยได้นะอ้าวเห็นไหมลูกนี้ลูกนี้นี่เขาเก่งเป็นพิเศษนะ
กับ สิทธินิวัฒน์เกียรตินิวัฒน์พวกเนี้ย สองสามไฟหลังเริงสิทธินิวัฒน์นี่
ยิ่งชกยิ่งเหนียวเหมือนกันนะ เออพัฒนาขึ้นเยอะ มันพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะ
แล้วเปลี่ยนชื่อมานี่น่ารักเลยฟอร์มชก แต่ว่า ก็ถือว่ามีความพยายามนะนะ
ไอ้เจ้าบริกบ ไปผิดจังหวะไงพอในเอาเขาไม่อยู่กดแขนไม่ลง วงใน
คือมัน จังหวะออกแข้งมามันโดนทุกเม็ดไม่มีบัง ไปเจอเหลี่ยมเข่า
เนี่ยแล้วมีลูกถีบนี่สำคัญเลยคอยดัก

ชกแบบประคองแล้ว เออ อาวุธออกมาเห็นหมดเลยอะ เป็นมวยชกยากไปเลยนะ
อกเลยนะมวยสมัยนี้ถ้าออกไม่ใช่ออกอย่างเดียวหนีอย่างเดียววิ่งหนีเลยอย่างนั้นไม่ต้องมีออกอาวุธโต้นะ
ถ้าคุณออกหนีอย่างเดียวเชือกบาดหลังหลังบาดเชือกเดี๋ยวแฟนมวยก็กดดันได้
ไม่ได้ มันต้องถอยแล้วทำนะ เอาเปรียบคู่ต่อสู้ไม่ได้ งัดไม่ขึ้น นี่ละ
เนี่ยโดนกดแขนอยู่ไงศอกไม่เข้าไง พยายามเต็มที่ ก็พยายามนะพยายาม
นี่เป็นมวยคู่แรกวันนี้ของยอดมวยไทยรัฐนะครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
อ๋อหมัดขวาหมัดนี้หงอนเลยนะถึงกับออกอาการเหมือนกันนะอ่าเจอแบบนี้เอามาไง
แม่เล่นเอาฮือฮาพอสมควรนะภายในเวทีเนี่ยบรรดาพี่น้องแฟนมวย
อ้าวงัดไปงัดไปเรื่อยพยายามไปเรื่อยยังไม่หมดเวลายังไม่หมด
มีเวลาอีกตั้งหนึ่งนาที เล่นเอาหวาดเสียวเลย
ถีบยันเอาไว้ก่อนครับ
เป็นมวยที่มีประสบการณ์สูงเอาไว้อย่างนั้นเถอะ ผ่อนหนักเป็น เบาไง นี่ไอ้เจ้ารง
สิทธินิวัฒน์ ของก๊กตอหมูหวาน อืมอ่าอีกชุดหนึ่ง อ่า
ช่วงปลายปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย
แฟนที่ชื่นชอบผลงานของศึกวันทรงชัยอย่าลืมนะครับ
วันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะ
ไปติดตามมาได้ที่เวทีมวยราชดำเนิน
พยัคฆ์ วันนี้กล่าวว่ามาสู้ในเต็มที่เลยนะ
แต่พอดีแดงเลยวันนี้แดงมาดีด้วยแดงไม่หมด
นี่แหละยอดมวยไทยรัฐนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้

คือมวยส่วนมากเนี่ยคุณอธิวัฒน์จะเห็นว่าถ้าออกคู่มวยแล้วนักวิจารณ์ต่างๆ
จะออกตัวนู้นตัวนี้อย่างออกแดงเนี่ยน้ำเงินชนะ
ออกน้ำเงินแดงชนะมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดนะ

อย่างคู่นี้หลายสำนักก็บอกว่าฝ่ายบริโกฟเนี่ยน่าจะ ได้เปรียบนะ

ผู้ชนะคือเจ้าเริงสิทธินิวัฒน์

ชนะคะแนนบอดี้โกฟชห้าพยัคฆ์ครับ
คู่เปิดหัวศึกยอดมวยไทยรัฐนัดประจำวันเด็กวันนี้